แต่ว่าเหตุการณ์นี้จะบอกว่าช็อกความรู้สึกของคนบริเวณนั้นมากเลยนะคะ
สะพานภูมิพลค่ะจู่มีคนเนี่ยกระโดดลงไปตู้ม

มันสูงมากแล้วหายไปต่อหน้าต่อตาคุณดูสิสูงไหมคะสูงค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณกลางสะพานภูมิพลหนึ่งถนนวงแหวนอุตสาหกรรมนะคะ
ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบนสะพานมีรถจักรยานยนต์
ทะเบียนออ่างสบศชชิงเจ็ดเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานคร
ที่ที่ฉันต้องบอกละเอียดแบบนี้เนี่ยเผื่อว่าเป็นรถของญาติท่านนะเอาล่ะนะคะ
แล้วตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะไปพบเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
ระบุชื่อก็คือนายพจนสวงนอกอายุสี่สิบหกปีนะคะ
ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
นอกจากนี้ยังไปพบโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องวางไว้บริเวณเบาะรถคันดังกล่าว
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไม่พบตัวคนขับขี่แล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะกระโดดลงไปในแม่น้ำก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงค่ะ
พอไปตรวจสอบบริเวณช่องเก็บของด้านหน้ารถไปพบนะคะคุณผู้ชม
ขวดพลาสติกใสด้านในบรรจุคล้ายกับน้ำยาล้างห้องน้ำ
เหลือครึ่งขวดแล้วนะคะเหลือครึ่งขวดค่ะ
ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยประจำสะพานเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้รับแจ้งจากศูนย์ควบคุมมีว่ามีคนเนี่ย
กระโดดจากสะพานก็เลยเดินออกมาจากป้อมยามไปตรวจสอบ
พบเพียงรถมอเตอร์ไซคันดังกล่าวเนี่ยจอดอยู่แต่ว่าไม่พบคนขับขี่นะคะ
ก็เลยคาดว่าผู้ขี่คนขับขี่น่าจะกระโดดลงไปในแม่น้ำแล้ว
ก็เลยแจ้งไปที่ศูนย์สั่งการต้นสังกัดให้ตรวจสอบ

อีกคนหนึ่งที่เราไปสอบถามก็คือผู้โดยสารที่จะข้ามเรือข้ามฟาก
เขานั่งรออยู่ตรงนั้นพอดีนะคะได้ยินเสียงดังเหมือนกันค่ะ
พอหันไปเห็นก็พบว่ามีคนกระโดดลงไปในน้ำแล้วนะคะ

ได้ยินเสียงไหมทุกคนได้ยินเสียงหมด เดี๋ยวก็คงต้องตามกันต่อว่าเขาปลอดภัยหรือเปล่า
เขาตกไปแล้วเขาเป็นอย่างไรนะฮะก็ต้องประสานญาติมาด้วย